คุณผู้ชมคะวันนี้พี่เต้พระรามเจ็ดพี่เต้มงคลกิจแล้วแต่ใครจะเรียกสสเต้นะคะ
สุดท้ายวันนี้รอดนะคะได้รับการประกันตัวจากกรณีที่ถูกหมาย

ถือขันถือแก้วแปลงสีฟันยาสีฟันคือเตรียมตัวพร้อมเต็มที่กะว่า
ถ้าไม่ได้รับการประกันตัวพร้อมนอนคุก

แบบนั้นเลยนี่ค่ะนายมงคลกิจสุขสินธารานนท์นะคะ
สสบัญชีรายชื่อแล้วก็หัวหน้าภักดิ์ไทยศรีวิลัยค่ะ
มอบตัวกับพนักงานสอบสวนสพเมืองบุรีรำ
เพราะว่าสารแขวงบุรีรำออกหมายจับ
ข้อหาพรบคอมกับหมินประมาทนายศักดิ์สยามชิดชอบ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
คือเรื่องของเรื่องถ้าจำกันได้ย้อนกลับไปเลยนะคะ
ย้อนกลับไปเลยสิบเจ็ดเมษายนค่ะ
ในช่วงที่แบบตอนนั้นโควิดมันกำลังเริ่มระบาดหนักเลยอะ

นายศักดิ์สยามไปเที่ยวที่ทองหล่อ
แล้วก็ติดโควิดจนมันกลายเป็นคลัสเตอร์โควิด

เรื่องนี้ค่ะนายศักดิ์สยามเขาปฏิเสธว่าไม่เป็นความจริง
เขาก็เลยให้ทนายความส่วนตัวไปแจ้งความ
อย่างที่บอกเตรียมตัวมาพร้อมขนาดนี้แต่พี่เต้มีข้อสังเกตอย่างหนึ่งว่า
หมายเรียกลงวันที่สิบเมษายนเอ๊ะแต่ผมว่าผมไลฟ์สิบเจ็ดเมษายน
ตำรวจรู้เหรอรู้ล่วงหน้าเหรอ
หรือว่ายังไงทำไมถึงสามารถออกหมายเรียกก่อนได้ เต้หน่อย เออทำไม สู้กันไป รัฐมนตรีคนไหนโดนผมอภิปรายเนี่ย

มารอต้อนรับนะคะ คุณเต้เนี่ยเข้าไปถูกสอบปากคำอยู่เกือบสามชั่วโมงค่ะ
ก็ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานะคะสุดท้ายได้รับการประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวน
ก็คือใช้เงินเดือนในตำแหน่งสอสอยื่นประกันตัววงเงินที่ สี่หมื่นห้าพัน บาท
แล้วปรากฏว่าโดนแจ้งความเพิ่มอีกข้อหาหนึ่งคุณคือของกรณีคุณศักดิ์สยาม
โดนพรบคอมกับหมินประมาทใช่ไหม พอสอบปากคำอะไรออกมาเสร็จปุ๊บครับ
โดนแจ้งข้อหามินประมาทเจ้าพนักงานไปอีกทอดนึงเพราะว่าคุณเต้เนี่ยไปให้สัมภาษณ์สื่อสังกัดนึง
ว่าตำรวจและศาลจังหวัดก็คือที่บุรีรำเป็นลูกน้องของผู้มีอิทธิพลที่อยู่เบื้องหลังการเมือง
อืมทีนี้ทุกคนยังสงสัยใช่ไหมคะว่าเอ๊ะแล้วตกลงไอ้สิบเมษายนหมายเรียกมันมาได้ยังไง
ครับ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์ออกมาชี้แจงเลยนะคะว่า
คือแบบฟอร์มในระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยมันผิดพลาด มันผิดพลาด
แต่ว่าพนักงานสอบสวนยกเลิกหมายนั้นแล้วแล้วก็แจ้งนายมงคลกิจให้รู้แล้ว
แล้วก็ออกหมายเรียกใหม่ที่ถูกต้องตามวันและเวลาแล้วท่านว่างี้
จะออกหมายเรียกก็อย่าให้ผิดวันแล้วกันเนอะนะฮะ